ถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับสำหรับการสเกาะคู่แข่ง
โค้ชโตยบอกนะครับว่าทุกทีมแข็งแกร่งแล้วก็กำลังให้ทีมส
นั้นทำงานอย่างหนักเพื่อเช็คฟอร์มในการเอาชนะครับ โค้ชโตยครับ
ก็บอกนะครับว่าทุกทีมที่มาแข่งขันทั้งคูราเซาทั้งเวียดนามรวมถึงอินเดียนั้นแข็งแกร่งนะครับ
แล้วก็อันดับโลกเหนือกว่าทีมไทยแล้วก็มีศักยภาพทีมที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด
เริ่มจากเวียดนามซึ่งในช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นจริงเพราะผลงานโดยรวมทำได้ดีทุกชุด
แล้วก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจ ส่วนอินเดียมีการเปลี่ยนแปลงทีมไปบ้างหลังจากเอเชียนคัพ
ขณะที่คูราเซานักเตะของทีมส่วนมากเล่นอยู่ในลีกฮอนแลนด์เพราะฉะนั้นจึงเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งเช่นกัน
สตาฟนะครับจะพยายามศึกษาคู่แข่งอย่างเต็มที่
แล้วก็มั่นใจในศักยภาพของผู้เล่นไทยว่าสามารถสู้ได้กับทุกทีมครับ
ทางฝั่งเวียดนามลูกทีมของป๊าฮังซอร์ครับ

เดือนมิถุนายนนี้ทีมจะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุด
เดินทางมาแข่งขันที่เมืองไทยเพื่อทดลองทีม
ให้มีความพร้อมก่อนจะลงเล่นบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ขณะที่เป้าหมายเบื้องต้นในศึกคิงส์ครับ
ก็มองว่าไม่ซีเรียสกับผลการแข่งขัน
แต่ขอให้ผู้เล่นเล่นตามระบบที่วางไว้
เพราะว่าเป้าหมายของเวียดนามที่แท้จริงก็คือการคัดเลือกบอลโลกครับ
ไปดูบรรยากาศของสโมสรกันบ้างใน
กรานต์ครับเมืองทองยูไนเต็ดได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์หลังจากที่ปล่อยนักเตะในช่วงเทศกาลพักสองวันนะครับแล้วก็เข้าแคมป์เก็บตัวอีกครั้งเมื่อวานนี้ที่แคมป์เก็บตัวจังหวัดสระบุรี
กิจกรรมก็คือรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของสโมสร
รวมถึงเฮดโค้ชป้ายแดงนะครับอย่างยุนจองวาน

จะมีโปรแกรมนัดถัดไปในวันเสาร์ที่ยี่สิบเมษายนนี้
โดยจะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือทีมจ่าฝูงครับ